ไปต่อกันที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะสังคมออนไลน์เขามีการแชร์ภาพ
ผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งลงมือทำด้วยตัวเองเลยค่ะ
ถือไม้กวาดเนี่ยคุณไปทำความสะอาดโรงเรียน
เหงื่อชุ่มตัวไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้เนี่ย
ไปถึงสายตาท่านแล้วท่านเห็นนะคะแล้วท่านก็แชร์เรื่องราวนี้ด้วยตัวเอง

ถ้าไม่บอกว่าเป็นผอก็นึกว่าเป็นพันโลงอะนะ
ไม่รู้เลยจริงดูสิทำเองหมดทุกอย่างตัดยงตัดย่าแบบนี้ค่ะ
ไปกวาดเศษขยะในโรงเรียนจนเหงื่อโชกไปหมด
เขียนข้อความระบุค่ะว่าจะมีผอสักกี่คนที่ไม่หลงในยศ
ไม่สวมหัวโขนเป็นตัวอย่างให้ครูในโรงเรียนเสมอ
ดูสิพอผอทำนักเรียนก็ทำตาม โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นทำความสะอาดโรงเรียนกวาดถูพื้นห้องเอง
ทาสีโรงเรียนช่วยพาโลงไปต่อสายไฟ
ทำที่โรงน้ำท่านก็ทำเองนะคะ
หุงข้าวเมื่อสักครู่นี้ในครัวก็เห็นทำเองเหมือนกัน

ใช่ทำอาหารให้คุณครูทาน

ลงท้ายด้วยนะคะว่าที่นี่โรงเรียนบ้านหนองตาดน้อย
โรงเรียนจะน่าอยู่ถ้าผอและครูน่ารัก

ค่ะหลังภาพนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะ
สังคมออนไลน์ต่างชื่นชมและทุ่มเทนะคะ
ในความไม่ถือตัวของผู้อำนวยการโรงเรียน
รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ก็แชร์ภาพดังกล่าวแล้วก็ชื่นชมค่ะ
ว่าเป็นผอที่ไม่ใช่ยศไม่ใช่ตำแหน่ง
เนี่ยนะคะแต่ว่าทำด้วยใจจริง

เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตาดน้อยหมู่สาม
ตำบลทะเมนชัยอำเภอลำปลายมาศ
จังหวัดบุรีรำเนี่ยค่ะโรงเรียนที่นี่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปค่ะ
ไปพบคุณครูไปเจอครูกับเด็กนักเรียนเนี่ย
กำลังทำความสะอาดกันแบบนี้ค่ะ
เพราะว่าเตรียมเปิดเทอมในวันที่หนึ่งกรกฎาคม
นางสาวมะลิวัลชุมรำนะคะอายุยี่สิบหกปีคุณครูที่โรงเรียนเนี่ย
แล้วก็เป็นคนโพสต์เรื่องราวลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่า
ตัวเองเนี่ยนะเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนที่นี่
ตั้งแต่สอบบรรจุแล้วก็มาสอนที่นี่
เห็นผอทำทุกอย่างในโรงเรียนหมดเลยค่ะ
จนกลายเป็นที่รักของครูชาวบ้านแล้วก็นักเรียนทุกคนค่ะ แกจะไม่ชี้นิ้วสั่งนะคะว่าหนูเก็บเก็บขยะในลูกแกจะไม่แกก็จะหยิบทำเองเลยนี่มันทำให้เราประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่แกมาเป็นเป็นผอ.ที่นี่ค่ะ แล้วก็มาได้มาร่วมงานกันก็เห็นท่านทำทุกวันเลย วันไหนท่านว่างท่านก็จะไปช่วยช่วยครูค่ะ

รู้สึกดีใจนะคะที่สังคมชื่นชมการทำงานของตัวเอง

เพราะว่าทำแบบนี้ทำมาตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
รวมถึงอยากทำให้เป็นตัวอย่างกับครูและนักเรียนค่ะ

ในใจจริงอยากจะทำทำเพื่อนักเรียนนะครับ

เพื่อนักเรียนทั้งนั้นเพื่อผู้ปกครองอะไรต่างๆนะครับ
นี่คือความภูมิใจก็ดีใจนะครับ
ที่หลายๆคนได้เห็นสิ่งที่เราทำนะครับ อ่า
ที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนระดับอนุบาลถึงป หก

บุคคลที่ไม่หลงยศหลงตำแหน่งอะไรแบบนี้นะฮะ